มีอีก๙คนเอากลัว
ก็ธรรมนี่
ออกไม้จับเพิ่มเติมอีกประมาณ เจ็ดแปด คน

วงการทางครูและข้าราชการอีกหลายฝ่ายครับ

โดยเฉพาะมีการกล่าวโทษผู้บังคับบัญชาระดับสูง
การทำให้หน่วยงานอื่นอาจจะลำบากใจครับผม

แต่เขาได้ไปร่วมในงานที่ผู้ว่าเดินทางมา

ยืนยันว่าเป็นผู้ว่าคนปัจจุบันครับ

ท่านผบ ท่านรองศรีวราก็สั่งการมาเช่นเดียวกัน
อีกหลายสื่อที่เกาะติดคดีค้ากามที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะทราบดีว่าหลังจากที่เปิดประเด็นเป็นข่าวไปแล้วนั้นสั่นสะเทือนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีชื่ออยู่ในข่าวว่าคนของหน่วยงานตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการซื้อบริ
เป็นขบวนการผู้ค้าซะเองนะคะปลายสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกับคุณผู้ชมวันสุดท้ายคือวันศุกร์
วันนั้นที่ดิฉันพยายามจะสื่อสารกับคุณผู้ชมคือว่า
การทำงานของแหล่งข่าวการทำงานของทีมข่าว
การทำงานของหน่วยงานอื่นที่พยายามจะช่วยคลี่คลายคดี
แม้กระทั่งพิสูจน์ความผิดนี้ในจังหวัดแม่ห้องศร

เพราะมีคนลงไปช่วยกันทำให้ฝุ่นตลบอยู่หลายฝ่ายทีเดียวนะคะ
ข้ามมาพุธขออภัยค่ะเสาร์และอาทิตย

มีความสลับซับซ้อนไม่แพ้กับสัปดาห์ที่แล้ว

หรือว่าการตรวจสอบคดีออกมาเป็นอย่างไร

และไม่ว่าจะมีการพิสูจน์เอาผิดได้ทุกคนที่เกี่ยวข้องหรือไม่
ก็แล้วแต่ตอนนี้เราถอยกลับไม่ได้แล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือในด้านลบต่อหน่วยงานที่ตรวจสอบ
ก็แล้วแต่ว่าตรวจสอบคนกันเอง

โดยการช่วยปกป้องคนของตัวเองหรือเปล่า
หรือแม้กระทั่งขอกันแค่ไหน

หรือสามารถจะสาวไปผิดถึงคนที่ใหญ่กว่านั้นได้นะคะ
หรือแม้กระทั่งการพยายามพูดจากัน
ว่าภาพที่เกิดขึ้นกับคดีนี้

เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรกันได้บ้าง
นี่เป็นข่าวลือที่ขอให้ไม่จริงนะคะ
เพราะเรารอผลสอบที่แท้จริงอยู่

แรงที่สุดอยู่ที่ผู้ว่าคนปัจจุบัน

คณะกรรมการตรวจสอบของกระทรวงมหาดไทยกันเองนั้น

ไม่พบว่าผู้ว่าเกี่ยวข้องกับการซื้อบริการเยาวชน
แต่ว่าก่อนเข้ารายการได้มีการตรวจสอบนะคะ
ว่าผลอย่างเป็นทางการของกระทรวงมหาดไทย
น่าจะไม่ใช่ผลที่ออกมาเป็นข่าว
แต่ของจริงถ้าแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ออกมาตรงหรือไม่ตรงกับข่าวที่ออกมาตลอดทั้งวันนี้

แต่จะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ส่วนกลางนะคะ
การประสานงานกับคนที่ทำงานเรื่องนี้

เราทราบหลายมุมนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่บ้าง

ว่ามันกำลังขยายวงไปถึงไหนแล้ว
แล้วเรื่องนี้มีทางออกที่ละมุนละม่อม
จริงหรือเปล่าหรือควรจะออกแบบตรงไปตรงมา

เพราะว่าไปขึ้นเวทีในการจี้แล้วก็บี้เรื่องนี้ด้วยนะคะ

ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชาย
บ้านกาญจนาพิเศษอาจารย์ทิชานานครนะคะ
อีกหนึ่งท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านเด็กเยาวชนและครอบครัว
ดรอภัสรินคณะรัฐสวัสดีคณะรัฐสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ดิฉันไปที่แหล่งข่าวคนหนึ่งที่ให้ข่าวตลอดทั้งวันนี้แล้ว

ในข่าวมีชื่อของอาจารย์ทิชาเนี่ย
พูดถึงผลสอบของมหาดไทยด้วย
คำถามคือนักข่าวก็ได้ยินข่าวนี้นะคะ
ข่าวก็ได้ยินข่าวนี้ว่าผลสอบออกมาเหมือนกับผลสอบออกมาว่า

ไม่เกี่ยวกับการซื้อบริการของเยาวชน
อันนี้เราได้ข่าวนี้ระหว่างวันเหรอคะ?
จริงแล้วตอนที่อยู่บนเวทีก็มีคนส่งข่าวมา
ซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่า
ข่าวแบบนี้มันมีความรู้สึกน่ากังวลใจ
แล้วก็น่าจะบิดเบือนน่าจะทำให้กระบวนการมันยิ่งแย่ลง
เพราะว่าเขาได้อยู่กับเด็กได้เห็นสถานการณ์นะ

ซึ่งเราไม่ได้ได้จากแหล่งข่าวจริงใช่ไหมคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นอีกประมาณสักสองชั่วโมง นะคะ ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ส่งข่าวผ่านนักข่าว
มาบอกกับทิชาว่าให้ไปบอกป้ามนด้วยนะ
ว่าข่าวนั้นไม่จริงนะเรื่องจริงก็คือยังไม่มี
คือท่านที่ฝากข้อความมาถึงอาจารย์ทิชาเนี่ย
คือผู้ใหญ่ในกระทรวงมหาดไทยป่ะคะ?
ใช่จริงก็คือท่านประหลัดกระทรวงมหาทัยแหละ
ท่านก็อาจจะติดตามสถานการณ์ร่วมกันกับเรา
และเมื่อเราลุกขึ้นมาพูดว่าเราไม่อาจจะยอมรับ
ผลการสอบในลักษณะเช่นนี้ได้

และที่สำคัญก็คือว่าเราอยู่ประเทศไทยมาตั้งแต่เกิด
เราก็รู้นะว่าเสือมันไม่กินเนื้อเสือ

เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ตั้งเยอะแยะไปหมด
แน่นอนถ้าเราจะรู้สึกได้ว่าเรื่องนี้มันไม่โปร่งใส
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่อาจจะยอมรับได้

เราก็เลยพูดไปบนเวทีแล้วว่าเราไม่อาจจะยอมรับแล้ว

เราจำเป็นที่จะต้องหาเครื่องมือกลไก
ที่มีประสิทธิภาพกว่านี้นั่นหมายถึงว่าพรุ่งนี้นะคะ

เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่มีหลักประกันอะไรเลย

คดีนี้มันจะเดินไปบนเส้นทางของกระบวนการยุติธรรมที่

ค่ะเอาเท่าที่ประหลัด ติดต่อกับอาจารย์ทิชามาเองเนี่ยนะคะ
คือจะบอกว่าผลสอบยังไม่ออก
หรือผลสอบออกมาแค่ไหนแล้ว
เอาเท่าที่เอาเท่าที่บอกดิฉันได้ก็ได้ค่ะ
คือจริงไม่ได้รับสายจากท่านโดยตรงนะคะ
แต่ท่านฝากนักข่าวมาบอกประมาณว่า

คือให้เรามั่นใจในกระบวนการที่มีอยู่
แต่ยังไงก็ตามเราไม่มีทางมั่นใจ

ทีนี้ค่ะมาอีกหนึ่งเรื่อง
คือถ้าสมมุติเราเอาประเด็นอยู่ที่ประเด็นของผู้ว่าก่อนนะคะ
ผู้ว่าเนี่ยคือมันมีสองชั้นให้ถาม
คำถามคือสมมุติผลสอบออกมาบอกว่า
สมมุตินะคะออกมาบอกว่าผู้ว่า
ไม่ได้ซื้อบริการเยาวชน
อันนี้จบไหมสำหรับคนทำงานด้านเยาวชนด้านเด็ก
ถามว่าจบไหมเหรอคะ มันต้องถอนถามย้ำกับย้อนกลับไปนะคะว่า
เราเชื่อมั่นในผลสอบนั้นได้แค่ไหน

อันดับแรกก่อนที่เราจะบอกว่าซื้อหรือไม่ซื้อ
ซึ่งทางเราก็ไม่ได้กล่าวไม่ได้บอกว่าท่านซื้อหรือไม่ซื้อ

กระบวนการที่มันจะได้มาซึ่งคำตอบนี้เนี่ย
มันจะต้อง อ่า โปร่งใส มันจะต้องเห็นได้ชัด
มันสามารถพิสูจน์ได้ว่าผลสอบนี้คือความจริง
แล้วถ้าสอบออกมาว่าไม่ได้ซื้อไม่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องกลับไปอีกนิดนึงค่ะว่า
การซื้อบริการตรงนี้ มันเป็นโมเดลของแม่ฮ่องสอนเนี่ย
มันเป็นการ มันเป็นโมเดลที่มันให้เห็นเรื่องของประเทศ
เรื่องของปัญหาเรื่องเด็กและเยาวชนของประเทศด้วยซ้ำไป
คราวนี้ต้องถามกลับไปที่ผู้ที่มีอำนาจทั้งหลายว่า
ในฐานะที่ผู้ว่าเนี่ยเป็นถึงเป็นเป็นเป็นประธานในส่วนของเรื่องของการดูแลเด็ก
ในส่วนของพมจของจังหวัดด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นการปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น มันต้องมีการแสดง
มันต้องมีการแสดงความรับผิดชอบเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน
ว่าทำไมในพื้นที่ที่ท่านดูแลถึงเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิด
เพราะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมีแล้วล่ะว่ามีกลุ่มเด็กที่ถูกขายบริการ
ผู้ว่าเองปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้อง แสดงความรับผิดชอบตรงนั้น อืม อือฮึ

ถ้าสมมุติดิฉันเอาประเด็นในข่าวก่อนนะคะดรพัฒนัน

คือถ้า การตรวจสอบพุ่งไปที่ตัวผู้ว่าว่าซื้อบริการหรือไม่เนี่ย
คือถ้าไม่ซื้อบริการเยาวชนคือจบไหม
หรือไม่ซื้อบริการเยาวชนต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่าไม่ซื้อบริการเลย
ไม่เกี่ยวกับว่าคนที่ให้บริการนั้นเป็นเยาวชนหรือไม่เยาวชน

จริงตัวดิฉันก็เห็นด้วยกับที่ ดรพัชรินพูดนะคะ
ก็คือว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ เราไม่อยากที่จะให้ไปที่คำตอบเลย
เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการไต่สวนกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ย

โดยที่มันไม่ได้ไม่ได้แคร์ไม่ได้ให้น้ำหนักนะคะว่า
องค์ประกอบของกระบวนการยุติธรรมที่นำมาไต่สวนครั้งนี้
โดยเฉพาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ไม่แค่ประเทศไทยที่จะเฝ้าดูนะ
เข้าใจว่าคนที่ติดตามงานด้านเด็กและเยาวชนในโลกใบนี้ที่ประเทศไทยเป็น
ภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเขาก็ดูนะ
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเขาก็พบว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่เคยไม่เคยผิดเลยนะคะ
แล้วครั้งนี้มันแจ่มซะจนกระทั่งเรื่องราวมันชัดเจน
ถ้าหากว่าเราใช้วิธีการเดิมแล้วก็ได้คำตอบเท่ากับเดิมเนี่ย
ไอ้ที่เราบอกว่าเราได้ tier ต่ำๆเนี่ยนะคะเราเราเราอย่ามาเดือดร้อน

เพราะว่าเอาเข้าจริงเราไม่เคยไม่เคยขัดสีชวีวัน
คนในประเทศของเราเลยนะที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนี่คิดว่าถึงแม้ว่าผู้ว่าเนี่ยนะคะ
จะพยายามช่วยเหลือกันจนกระทั่งหลุดพ้นจากการซื้อประเวณีเด็ก

ก็คือประเทศไทยมีพรบคุ้มครองเด็กแห่งชาติปี สี่หก
ในพรบฉบับนี้เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า
จะมีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กระดับชาติระดับกรุงเทพ

ประธานกรรมการคุ้มครองเด็กก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด

เพราะฉะนั้นแปลว่าคือเกี่ยวไม่เกี่ยวกับการซื้อการขายก็แล้วแต่
แต่ว่าความรับผิดชอบในแง่ของการเป็นประธานประจำ

คือทั้งสองท่านพยายามจะบอกกับดิฉันหรือเปล่าว่า
ไม่ว่าผลสอบออกมาบวกหรือลบกับตัวผู้ว่า
ก็ไม่เอาผลสอบนี้เพราะคือการสอบกันเอง

แต่ถ้าเขาสอบว่าผู้ว่าผิดนะคะ
เราจะไปเรายังอยากจะรื้อของเขาอยู่ไหมคะ

ถ้าหากว่ากระบวนการมันไม่โปร่งใส
มันก็คือเท่ากับการช่วยอยู่แล้วไง
ไม่รอออกหน่อยเหรอคะ
เขาไม่ได้เล่นเกมแบบง่ายแบบนั้นหรอกนะคะ

แต่ตัวนี้ฉันอยากจะไปอีกทางหนึ่งมากกว่าว่า
นั่นสงสัยนะถ้าตัวฉันเองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ

และให้มีการไต่สวนกันอย่างโปร่งใสที่สุด

ขออนุญาตเอาดิฉันออกไปไว้ที่ไหนก็ได้

เพราะว่านี่คือการฟอกตัวด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่สุด

บอกว่านางทิชาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อบริการทางเพศในครั้งนี้เลย

โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาแก้ต่าง
เพราะว่าเครื่องมือที่ฟอกตัวนั้นมันเป็นเครื่องมือที่โปร่งใส

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพิ่มข้อมูลให้กับทั้งสองท่านนะคะ

คือกำลังจะบอกว่าผลสอบตอนนี้ไม่ได้สำคัญเท่ากับว่า
เครือข่ายเด็กและสตรีต้องการให้ย้อนกลับไปใหม่
แล้วไม่ได้ใช้คณะกรรมการตรวจสอบแบบนี้

คืออย่าตรวจสอบคนกันเองเหรอ?

โอเค ถ้าสมมุติว่ามันออกมาว่าผิด
แต่คุณอย่าลืมว่ามันมีผิดมากผิดน้อยผิด ในระดับของความผิด อืม

มันมีแรงผลักดันใช่ไหมที่มันอยู่ในพื้นที่
มันมีอำนาจแฝงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ใช่ไหม

แล้วประเด็นที่ที่คิดว่าเราจำเป็นจะต้องพูด

พักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวขอเพิ่มประเด็นให้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเราบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะว่า
คนที่เกี่ยวข้องในคดีมีหลายรูปแบบที่เกี่ยวข้องนะคะ
อาจจะผิดทางอาญาหรือวินัยมากน้อยแล้วแต่
แต่อีกรูปแบบหนึ่งคือคนที่เสียประโยชน์จากคดีที่ว่านี้
ลงไปป่วนในพื้นที่การทำงานของไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ
และจริงแล้วตำรวจหรือแม้กระทั่งหน่วยงานอื่นก็รับทราบว่ามีการป่วนแบบนี้
คำถามคือว่าตกลงคนลักษณะแบบนี้ต้องการอะไรจากคดีนี้
มีเพจแห่งหนึ่งค่ะขุดเรื่องนี้มาเหมือนกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดนี้สองประเด็นหลักจากทนายความของแม่ผู้เสียหาย

จะมีการเอาผิดคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดเดิมด้วย
เพราะจริงไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะเรื่องคือมีการไปร้องแล้ว
แล้วชุดเดิมเนี่ยก็บอกว่าไม่พบข้อมูลความผิด

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องจะเกี่ยวข้องกับแขกรับเชิญที่เราจะโฟนอินในรายการนะคะ
คือการพูดถึงว่าบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ทนายความ

ที่ไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจในการเอาข้อมูลของ
พูดง่ายนะคะเหยื่อผู้เสียหายมาเปิดเผย

ที่คุณผู้ชมตามอยู่ค่ะหนึ่งเพจดังที่ตามข่าวนี้
คู่กับสื่อกระแสหลักด้วยเนี่ยนะคะ
ออกมาพูดเรื่องนี้หลายครั้ง
หลายครั้งด้วยอารมณ์ที่ไม่เห็นด้วยนะคะ
แหม่มโพดำนะคะที่กำลังแฉว่า
คนที่เสียประโยชน์ในด้านไหนดิฉันไม่แน่ใจ
แต่ที่แน่มีความปั่นป่วนเกิดขึ้นของข่าวนี้

สวัสดีค่ะ
เพราะเห็นเขียนเรื่องนี้อยู่หลายอยู่หลายครั้งและในเพจของตัวเองค่ะ
คือให้ให้เล่าจุดไหนอะคะตั้งแต่เริ่มหรือ

ว่ามีคนที่อาจจะเสียประโยชน์ในลักษณะอื่น

หรือลงไปป่วนข่าวนี้

อาจจะทำร้ายผู้เสียหาย
โดยที่เราไม่แน่ใจนะคะว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ

ควีนได้ติดต่อกับคนที่ควีนเขียนวิจารณ์หรือยัง
ไม่ก็คือเราคือปกติตั้งแต่เอางี้ดีกว่าค่ะก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมีคดีน้ำเพียงดินขึ้นมาเนี่ย
ควีนเป็นเพจที่นำเรื่องราวที่เขาเคยเป็น
มีปัญหากับเหยื่อในคดีต่างๆ

บุคคลคนนี้ได้ก่อปัญหาให้กับเหยื่ออาชญากรรมมากมาย
ซึ่งมันตรงข้ามกับชมรมที่เขาตั้งขึ้นมา
เรานำข้อมูลจุดนี้มาให้สังคมรับรู้
แต่พอมีคดีน้ำเพียงดินขึ้นมา
ควีนก็เขาเขาอธิบายให้ควีนฟังนะคะว่าเออ

เราก็เลยมองว่ามองถึงผลประโยชน์ของเหยื่อ
ก็เลยกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง
โดยให้โอกาสเขาอะนะคะบอกว่าข้อมูลต่างรับมาจากเขา
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเหมือนรักในตัวเหยื่อ
แบบเป็นเหมือนพ่อลูกกันอะไรอย่างเงี้ย
คือมีความเอ็นดูแล้วก็สงสาร
เขาก็ให้ข้อมูลหลายอย่างแล้วก็นำไปลงในเพจ

จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆเขาก็
กลับมาเป็นนิสัยเดิมอะค่ะ คือ กลับมาปั่นป่วนอืม
แล้วก็ทำให้ทั้งปคมทั้งเอ่อ
สื่อหลาย ๆ ช่องวุ่นวายไปหมด

ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ก็ควีนก็เลยนำมาบอกว่าสรุปแล้วมันก็มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ
ก็คือทำไม่ดีอะค่ะ
ควีนคะถ้าเอาในแง่ของการทำงานสื่อนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังเบื้องหลังได้นิดหน่อยนะคะ
ว่าก็มีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก่อนจะเป็นข่าวในรอบล่าสุดนี้เนี่ยอยู่หลายคนทั้งในแง่
ของการเข้าไปช่วยเหลือหรือว่ารู้เรื่องคดีก็แล้วแต่แต่พอล่าสุด

พูดเรื่องนี้ในฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยจะมีตัวแม่
ก็คือสายลับที่ว่านี้กับตัวทนายเกิดผล

ตรงกันถูกไหมคะควีน ถูกต้องค่ะ คือจริง ๆ แล้วเขามีแค่เอ่อที่ทนายเกิดผลก็คือควีนเนี่ยเป็นคนติดต่อที่ทนายเกิดผลให้แม่เอี้ยงเอง ให้เขา อ่า
ได้รู้จักกันเพราะพี่นายเขาน่ารัก แล้วก็จะมีควีนแล้วก็มีแม่

มีแค่สามคนที่มีสิทธิ์พูด
ทีนี้คนนี้เนี่ยหลังจากที่

คุณแม่ก็มีความพยายามอธิบายผ่านสื่อแล้วนะคะ

ถ้าจะเป็นตัวละครอื่นเป็นคนให้ข่าว

แล้วกำลังมีปัญหาพอดีมันไม่น่ารักเลยอะค่ะ
ตรงนะครับคุณผู้ชมคือเล่าพร้อมกับคุยเลยเนี่ย
คือจริงคดีนี้มีคนที่รู้ตั้งแต่ต้น

แล้วก็ความคืบหน้าทุกย่างก้าวก็ไม่ได้มีเยอะ
เพราะฉะนั้นจะรู้ว่าถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมา
เกิดจากใครอันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
คือเอาเป็นว่าเดาเอาอะค่ะว่าไม่เป็นเขา
ก็ต้องเป็นเพื่อนเขาหรือคนรู้จักเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราคือไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเขาทำ
แต่ว่ามันดันมาทำตอนที่เรากำลังมีปัญหากัน

หลังจากที่คุยวิจารณ์เข้าไปอยู่หลายรอบเหมือนกัน
ยังไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาใช่ไหมคะ
ก็ไม่ก็คงไม่ได้คุยกันแล้วอะค่ะ

แล้วก็แบบแอดมินเพจดังหลายคนทักมาตลอด

เราก็มองว่าเออคนเรามันควรจะได้รับโอกาสเนาะ
คือเขาอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้

แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วคงไม่มีอะไร

ที่ตามกันต่อด้วยคู่กับคดีนี้นะคะ
ควีนขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอมาปิดท้ายนิดเดียวค่ะ อาจารย์แม้แต่อาจารย์ทิชาหรือว่าดรอภัสรินน่าจะทราบดีว่าค่ะ
ที่มีความยุ่งในแง่ของการทำงาน
แม้กระทั่งหน่วยงานทั้งรับและแจ้งแค่ไหน

ขอปิดท้ายจากดรพัสรินค่ะ

กับเรื่องค้ากามในจังหวัดนี้
เราไม่สามารถเหมาได้ทั้งจังหวัดนะคะ แต่ว่าที่แม่ห้องศรเนี่ยวิธีการเนี่ยมากมายแค่ไหนคะ
แล้วอยากจะบอกว่าภาพสะท้อนของแม่ฮ่องสอนเป็นภาพสะท้อนของการ ขายบริการ

มันมีพัฒนาการมาตั้งแต่ในยุคนึงที่เรามี
ซุ้มมีซ่องมีไปถึงตอนนี้ปัจจุบัน
มันผ่านโซเชียลมีเดียมันผ่านเรื่องของ เฟซบุ๊ก
มันกลายเป็นแม่เล้าวัยเยาเกิดขึ้น
มันมีเรื่องของการหลอกล่อโดยการใช้ระบบ
โดยการใช้วัตถุนิยมเป็นตัวเป็นเป็นเป็นตัวเดิน
ที่จะดึงเด็กเยาวชนหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่
ผู้หญิงผู้ชาย เด็กผู้ชาย
จริงมันเป็นภาพสะท้อนที่มันมีอยู่จริง
เพียงแต่ว่าเรายอมรับมันมากน้อยแค่ไหน
มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดแค่แม่ฮ่องสอนค่ะ
เพียงแต่ว่าแม่ฮ่องสอนเผยตัวให้เราเห็น
แม่ห้องศรเป็นหนึ่งในจังหวัดอันดับต้นไหมคะ?
ที่มีปัญหาเรื่องค้ามนุษย์
หรือแม้กระทั่งมีปัญหาเรื่องค้าประเวณีในพื้นที่
จริงแล้วจะบอกว่าหลายจังหวัดนะคะ
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่สงบ

เราจะพยายามรวบรวมให้ได้มากที่สุดนะคะ

ซึ่งคุณผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยการจะได้ข้อมูลจาก
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นตำรวจสังกัดใด

เรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าที่เราจะเดาได้นะคะ
ว่าจะแผ่ขยายไปขนาดไหนแล้วใครกระทบบ้าง
พักสักครู่ช่วงหน้าอีกหนึ่งประเด็นคือว่า
ตกลงแล้วถ้าผลสอบออกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง
มีคนถูกหมายจับมีคนเข้าคุกเนี่ยนะคะ
คำถามคือสุดแค่ไหน
แล้วเชื่อแค่ไหนว่าสุดแค่นั้นสักครู่ค่ะ

สัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ถามตรงเนี่ยบอกคุณผู้ชมว่า
การพิสูจน์ว่าผู้ว่าผิดตามข้อกล่าวหานี้จริงหรือไม่นั้น
คนสำคัญคือต้องมีตัวพยานนะคะ
ว่าจะชี้ว่าใช่หรือไม่ใช่ผู้ว่าที่ถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้

มีความพยายามในการแย่งพยานคนสำคัญที่ว่านะคะ

เราน่าจะบอกคุณผู้ชมไม่ได้ไม่เหมาะแน่นะคะ
แต่ที่แน่เราเห็นความพยายามนี้
ว่าพยานคนสำคัญหายไปจากการแย่งกัน
จันทิชาค่ะอาจารย์น่าจะทราบเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะจริงแล้วนี่เป็นคดีที่ถึงบอกไง
ผลการสืบสวนเราไม่อาจจะยอมรับได้
เพราะว่าในพื้นที่ก็ยืนยันกับเราว่า

ก็คือมันต้องอุ้มผู้เสียหายหนีตำรวจ
ตำรวจน่าจะเป็นคนที่ทำให้ผู้ผู้เสียหาย

แต่คดีนี้กลับจะต้องอุ้มผู้เสียหาย
หนีตำรวจไม่ใช่หนีผู้ต้องหานะคะ

แล้วใครพยายามจะไปอุ้มบ้างไม่รู้หน่วยไหนเหมือนกันค่ะ
ซึ่งพอทำอย่างนี้ปั๊บมันให้เห็นว่าจริงแล้ว
ในในพื้นที่ตรงนั้นมันวางใจใครไม่ได้
เมื่อวางใจใครไม่ได้นี่เหตุผล
มันต้องมีหน่วยที่สอบสวนพิเศษเข้าไปในพื้นที่
ใช่ไหมคะเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ทำให้เรามั่นใจเลย
ใช่ไหมคะว่ากระบวนการสอบสวนมันจะเดินไปอย่างอย่างถูกต้องเป็น
เขาเรียกว่ามันเป็นไปตามข้อเท็จจริง ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่งั้นผู้เสียหายจะต้องแบบต้องหาที่ที่จะหลบ
แล้วก็ตำรวจแต่ละคนก็เข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือไม่งั้นสุดท้ายของสุดท้ายคดีนี้อาจจะจบลง
โดยการที่ได้แพะตัวเล็กไม่กี่ตัว
เช่นตำรวจคนที่ดัดฟันที่มีรอยสัก
แกอาจจะเป็นเหยื่อคนแรกของเหตุการณ์นี้ก็ได้

เพราะว่ามันจะสาวไปไม่ถึงผู้ใหญ่แน่นอน
แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการแบบนี้ใช่ไหมคะ?
ในเมื่อเรารู้ว่ามันมีเรื่องที่พูดถึง

พูดถึงเรื่องของตำรวจที่มีอำนาจมาก

เพราะว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่

ต่อการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์อย่างอย่างจริง ๆ สักทีหนึ่ง
ประกาศเป็นวาระแห่งชาติก็ประกาศแล้ว
อะไรคือสิ่งที่อาจารย์ทิชากังวลที่สุดสำหรับการสอบคดีนี้คะ
คือถ้าจะหลุดเลยหรือได้เฉพาะคนเล็กคนน้อย

ไม่อะตัวดิฉันเองนะคะเชื่อเลยว่าที่แม่ฮ่องสอนนาทีนี้นะ
อำนาจแฝงซึ่งเป็นอำนาจของผู้ใหญ่เหล่านี้
ซึ่งแสดงตัวเป็นคนดีกันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าจริงเขามีอำนาจใช่หรือเปล่า

ไม่ว่าจากการดูเอกสารหรือไม่ว่าการจะต้อง report
คนตัวเล็กที่ทำหน้าที่ในกระบวนการ

เขาเรียกไปถามก็ต้องตอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คำถามคือว่าเรามีข้าราชการไทยที่กล้าหาญ
ที่จะไม่ตอบคนที่เกี่ยวข้องเหรอ?

เรามีข้าราชการแบบนี้จริงเหรอในประเทศไทย

กว่ากระบวนการแก้ปัญหาที่ถูกต้องจะเข้ามาช่วยเหลือ
ถ้าที่ฉันถามอาจารย์ทิชาอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ

สำหรับคนที่ทำงานเครือข่ายด้านนี้คะ
จริงก็คือว่าต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ที่มีอำนาจอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะออกมา
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดผู้กำกับนะคะ
คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่อื่นก่อน ใช่ไหมคะ อ่า
แล้วจากนั้นตั้งคนที่
อย่างน้อยที่สุดก็คือเราเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่ง
แล้วในที่สุดเมื่อผลการสอบสวนออกมา
โดยคนที่ เราเชื่อว่าน่าจะโปร่งใสเป็นกลาง
รวมทั้งภาคประชาสังคมถ้าถ้าหากว่าเมตตา
ให้พวกเราที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านเด็กด้านผู้หญิงเข้าไปด้วย
คือเราไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายแต่ทำให้เกิดดุลยภาพ
ในในโต๊ะประชุมแห่งนั้นหรือในกระบวนการไต่สวนแบบนั้น
ซึ่งถ้าทำได้แบบนี้ถามมันยากตรงไหน

อาจารย์ขอขัดจังหวะนิดเดียวนะคะดรพัสริน
เราจะคุยกับประหลัดอำเภอแม่เสรียงนะคะ
ในฐานะประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทยนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญสวัสดีครับท่านผู้ร่วมรายการครับ
ค่ะประหลัดบุญยฤทธิ์คะคือเราได้ข่าวระหว่างวันว่า
ผลสอบของกระทรวงมหาดไทยออกมาทีนี้
ก็มีการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ทิชาที่มาอยู่ในรายการเรานะคะ

ก็เลยมีการเหมือนกับสายต่อสายนะคะไม่ได้คุยกันเอง
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยว่าไม่ใช่

เอาอย่างนี้ค่ะคนในกระทรวงกันเองเนี่ยตกลงผลสอบออกยังคะ
คือก็ผมก็ติดตามตามข่าวนะมีผลสอบออกมาแล้วครับผม
แต่อย่างนี้ผลสอบออกมาแบบนี้ผมไม่แปลกใจนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง

คือหนึ่งคนที่จะเอาพยานไปให้กับคณะกรรมการ
ผมว่าคณะกรรมการเขาก็ตั้งใจเพราะผมก็เป็นหนึ่งในผู้ให้ให้ด้วยคำนะฮะ
สองการจะสอบเนี่ยมันต้องสอบผู้ที่เกี่ยวข้องว่า
คนที่กล่าวอ้างว่าผู้ว่าเนี่ยไปซื้อบริการกับพักพวก

ครับผมเพราะว่ากระบวนการมันสอบยาก
และชี้แจงเรื่องในเรื่องกรณีที่ผลสอบของกระทรวงออกมาแบบนี้
หรือว่าจังหวัดออกมาแบบนี้ว่าไม่ผิดเนี่ย
แต่สำหรับคนอื่นผมไม่ทราบแต่ในส่วนของกระทรวงมหาทัย
แล้วผมอยู่ที่แม่ห้องศรเนี่ยคนที่ไม่ผิดแบบนี้มี
แต่สุดท้ายผมก็ดำเนินคดีมาหลายคดีนะ

หลัดบุญยฤทธิ์ก็ได้ข่าวว่าผลสอบของกระทรวงออกแล้วถูกไหมคะ?

แล้วมีข่าวซ้อนมาไหมคะว่าสรุปข่าวที่ว่าออกแล้วน่ะ

ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะก็ตามอยู่ครับเพราะว่ามันมันคือคือผมว่าผลสอบผลสอบผม
ผมดูวิเคราะห์ว่าถ้ายังไม่ได้สอบผู้ที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์ครับ
แล้วผู้ที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยก็ไม่รู้ก็คงตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
มันก็ต้องไปสอบถ้าถ้าไม่สอบส่วนผู้ที่ถูกกล่าวอ้างเลยมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับค่ะ
ผู้ที่ถูกกล่าวอ้างคือหมายถึงพยานคนสำคัญถูกไหมคะ
พยานคนสองคนทั้งผู้ใช้บริการรอบข้างทั้งหมดนะครับผม
ที่จะชี้ว่าตกลงแล้วใช่ผู้ว่าคนนี้หรือไม่ใช่อันนั้นเนี่ย
หลัดกำลังจะบอกว่าไม่อยู่ในพื้นที่คือหายไปไหนไม่รู้
ไม่ทราบเหมือนกันฮะไม่อยู่ในพื้นที่นะครับค่ะ
ทีนี้ท่อนที่สองเมื่อสักครู่นี้ที่จะพูดคือ
ที่ผ่านมางานของประหลัดเคยเจอแล้วว่าสอบแล้วไม่พบว่าผิด
แต่ประหลัดเดินหน้าเองต่อ แล้วพบว่าผิดเหรอคะกำลังจะบอกแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับมันต้องแยกกันว่ามันไม่เกี่ยวกัน
ผลของคณะกรรมการสอบก็สอบไปมันสอบข้อที่จริง
ว่าผิดหรือไม่ผิดเขาอาจจะสอบแบบวิธีหนึ่ง
แต่ว่าพนักงานสอบสวนอย่างผมเนี่ยพนักงานสอบสวนมันก็สอบอีกแบบนึง
การสอบเพื่อบุคคลเอาผิดมารับโทษทางอาญา
กับสอบให้ทราบว่ามันมีความผิดเกิดขึ้น
มันแตกต่างฮะต้องแยกกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนจะตกใจฮะ

ข้าราชการระดับสูงเนี่ยไปที่ไหนวันไหนเวลาไหน
เช็คได้ครับเช็คได้ทุกจุด

มันสามารถสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ได้หมด

แต่ว่าถ้าสอบถามกระทรวงมหาทัยก็คงไม่ได้สอบถึงขนาดนั้นว่า

เพราะว่าเราจะเอาคนเข้าดำเนินคดี
กับการที่มาตรวจสอบมันมันจะต่างอะไรสิ้นเชิง
งั้นแปลว่าที่ประหลัดกำลังจะบอกดิฉันคือว่า
คือกระทรวงสอบไปแล้วก็ไม่เป็นไร
เพราะการสอบของของประหลัดประหลัดจะไปสอบเขาฐานะอะไรคะ

ถ้าผมรวบรวมความผิดทางอาญาได้ผมก็สามารถกล่าวโทษได้

แล้วจากนั้นทำไมไม่รอตำรวจเขาทำล่ะคะ

ว่าตำรวจเขามีเอกสารขนาดไหนกล่าวโทษใหญ่
ผมก็เชื่อท่านท่านศรีเวลาเพราะอย่างนี้ครับ

ผมก็รอรอดูท่านอยู่
ประหลัดขอถามนิดเดียวอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะ
คือที่ท่านให้สัมภาษณ์ค่อนข้างแบบตรงไปตรงมาอยู่
สื่อหลายรอบแบบนี้นี่ในพื้นที่ท่านรู้สึกตัวเองว่ามีความอันตรายไหมช่วงนี้?
ไม่ครับคดีคดีนี้มันก็เป็นคดีคดีอีกคดีหนึ่ง
เรื่องปกติครับคดีใหญ่ก็หลายคดีแล้วครับ
เป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ครับส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างฮะ ค่ะ
ค่ะยังไงความคืบหน้าขอบคุณมากสำหรับประหลัดบุญยฤทธิ์ตอนนี้นะคะ

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ท่านนี้เป็นแหล่งข่าวคนหนึ่งในคดีหญิงไก่

เพราะว่ามีเหยื่อบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งท่านก็ทำงานอยู่ด้วยนะคะ

คือต่อให้ผลสอบออกมาว่า
มีตัวละครหนึ่งผิด
เหมือนที่ท่านปลัดพูดเลยค่ะ
ตัวกระบวนการมันทำให้ผลออกมาอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าออกว่ามาผิดก็ผิดก็ผิดแล้วไงคะ
แล้วมันผิดโดยสุจริตประเทศนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ

แล้วอย่าลืมว่าถ้า

แต่ไม่มีบทลงโทษขั้นต่ำแค่ย้าย
หรือไปทำงานที่อื่น

ถ้าที่ฉันลองย้อนกลับไปนะคะ
ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงการเปลี่ยนตัวผู้ว่าพอดี

คือเขาอาจจะไม่รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ป่ะคะ?
ในกรณีว่าคือเขาไม่ผิดในแง่ของการเป็นผู้ซื้อ
แต่เขาควรจะเป็นผู้รับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้ว่า
ซึ่งเป็นหัวโต๊ะของการตรวจสอบเรื่องค้ามนุษย์แต่ละจังหวัด
คือก็เขาเพิ่งย้ายมาเขาไม่รู้ได้ไหมคะ?

อันเนี้ยแม่ฮ่องสอนอ่าตัวตัวตัวปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันสะท้อนโมเดลแม่ห้องสอนกับประเทศนี้
ในเรื่องของการใช้ตรรกะผิดๆเยอะแยะมากมาย
ตรรกะผิดๆเยอะแยะมากมายถูกไหมเราบอกว่าเหมือนที่เราบอกว่าเราเราปฏิบัติธรรมเราไม่ซื้อและเราไม่ซื้อบริการทางเพศ
มันใช่หรือเปล่าเหตุและผลมันใช่หรือเปล่า

เขาอาจจะอ้างว่าไม่รู้ก็ได้นะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ควรที่จะได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วไง
นึกภาพออกไหมเพราะว่าการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะคะ
คุณจะต้องมีข้อมูลใช่ไหมคะก่อนตั้งแต่คุณมาทำงาน

เป็นประเด็นที่เป็นนโยบาย
อะไรเป็นประเด็นที่เราคิดว่ามันเปราะบาง

คือคุณมาทำงานไม่ใช่เขาส่งคุณไปทัศนศึกษา
รูปธรรมที่สุดที่ที่เครือข่ายต้องการคือ
ตั้งคณะกรรมการสอบใหม่โดยเครือข่าย

อาจจะต้องมีภาคประชาสังคมเข้าไปด้วย
เพื่อที่จะชี้มูลเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่เราคิดว่าภาครัฐน่าจะไปไม่ถึง
ซึ่งตรงนี้เราก็มีมือไม้เต็มไปหมด
เอ็น จี โอ ในพื้นที่เต็มไปหมด นะคะ ที่เขาน่าจะเข้าถึงแหล่งข้อมูลเหล่านี้ก็ลองเอามาคุยดูมันเสียหายตรงไหนนะคะ เข้าใจค่ะ ดิฉันขอให้อาจารย์ชาเป็นผู้ใช้สิทธิ์พูดแทนเลยนะคะขออภัย หมดเวลา คุณผู้ชมคะพยายามจะรวบรวมหลายๆประเด็นนะคะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ

ซึ่งเป็นความคืบหน้าที่วุ่นพอสมควรค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ

ข่าวนี้จบแบบไหนคุณผู้ชมต้องมีสิทธิ์รับรู้ด้วยนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป